ที่ถูกจัดขึ้นในแต่ละพื้นที่ทั่วโลกกันบ้างนะคะ

ก็มีการให้ซันตาคลอส

เด็กที่เป็นคนไข้ในแต่ละพื้นที่

ก็มีการจัดกิจกรรมวิ่งซันตาคลอส

ชาวเวเนซูเอล่าหลายร้อยคน

กรุงคารากัสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

ซึ่งมีทั้งชายและหญิงหลากหลายวัย
พากันสวมใส่หมวกซันตะคลอส
ขณะที่บางส่วนก็สวมใส่กระโปรงเศษ
ผ้าสีเขียวแดงเข้าร่วมแข่งขันด้วย

การเดินเป็นระยะทาง ห้า กิโลเมตร
และแข่งวิ่งเป็นระยะทาง เจ็ด กิโลเมตรค่ะ

เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก

แห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส

ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในเวเนซูเอล่า

ประชาชนหลายร้อยคนได้แต่งตัวเป็น

กลางกรุงโรมเพื่อนำของขวัญในวันคริสต์มาส

ร่วมทำกิจกรรมร้องเพลงกับผู้ป่วยเด็กด้วย

จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อสี่ปีที่แล้ว

ซึ่งทำให้พวกเขาที่เป็นคนไข้นั้น
รู้สึกมีความสุขไปด้วยค่ะ